กองตรวจ กองตรวจการขนส่งทางบกนะคะ สั่งตรวจสอบ
หลังจากมีกรณีคลิปมาเผยแพร่บนโลกโซเชียล รถบรรทุกขนาดใหญ่
ขับเซไปเซมาปรากฏเปิดออกมาเนี่ยเป็นเด็กนะคะ
เด็กที่น่าจะเป็นเยาวชนอยู่เลยขับรถคันนี้ล่าสุดก็เลยเรียกตรวจสอบเรื่องราวนี้แล้วล่ะค่ะ
ของจริงของจริง เฮ้ย โหกูยอมเลย จริงปะจริง เออ จริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมวะ

นะคะ ถ่ายมาได้เลยเห็นกระจกใส ค่ะ ชาติ ชาติ
รถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อคันนี้นะคะ คือคันที่ตกเป็นประเด็นวิจารณ์ในโลกโซเชียล
กรณีผู้ใหญ่ปล่อยให้เด็กเป็นคนขับเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ซึ่งจากภาพนะคะจะเห็นว่าเด็กชายคนนี้เป็นคนบังคับรถออกจากข้างทางขึ้นมาบนถนน
ก่อนจะขับไปจอดชิดขอบทางด้านซ้าย
โดยก็มีชายคนหนึ่งคอยโบกรถให้
ซึ่งทีมข่าวก็ได้สอบถามไปยังเจ้าของคลิปนะคะ
หรือนายอภิญญาเสื่อมของ
ก็เล่าว่าช่วงเย็นของวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมา
ขณะเดินทางไปทำธุระที่ย่านอัมภาวา

พบเห็นเหตุการณ์นี้ก็รู้สึกตกใจ

ผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบก
ก็เปิดเผยว่าได้รับทราบถึงกรณีนี้แล้ว
แล้วก็พิจารณาว่ารถบรรทุกสิบล้อ
ซึ่งเป็นรถที่จดทะเบียนตามกฎหมาย

จะต้องเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตขับรถชนิดที่สองขึ้นไป

จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี

มีความผิดเช่นกันข้อหาไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนด
ว่าด้วยความปลอดภัยตามกฎกระทรวง

ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตปฏิบัติหน้าที่ขับรถ

ชี้แจงข้อเท็จจริงต่อไปนะคะ
คือฟังเสียงคนที่ถ่ายคลิปเขาก็พูดไปด้วย
เขาก็กลัวเขาตกใจเขาก็พยายามมองอยู่นะ

นั่นคือเด็กใช่ไหมที่ขับรถสิบแปดล้ออยู่เนี่ย

ถึงแม้ว่าน้องจะได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี

แต่ว่ายังไงก็ผิดกฎหมายนะคะ